นี่คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เด็กอายุ สิบสี่
ใช้ปืนยิงคนเจ็บคนตายที่ห้างดังกลางกรุง
เมื่อช่วงต้นเดือนสามตุลาคม
บุคคลคนนี้เขาเป็นผู้บริหารบริษัทมาก่อน

ปรากฏว่าก็ไปนั่งรอกินข้าวบริเวณแถวย่านบรรทัศน์ทอง
ใกล้ๆกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จริงๆก็

แล้วคนก็เยอะมากช่วงนี้ปรากฏว่า
มีผู้ชายสามคนแต่งเนื้อแต่งตัว
ไม่รู้ว่าแต่งตัวเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรดี
คล้ายๆเจ้าหน้าที่อะแล้วเอาปืนปลอมกับมีดปลอมมา

และทำท่าเหมือนกับจะขู่

เสียงสั่นร้องไห้เลยโกรธมากเลยนะ

นี่ครับคือเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุการณ์ยิงที่ภารกร
พี่บุ๋มเนี่ยก็ไปออกบูธที่นั่นด้วย

แล้วปรากฏว่าพอมารอกินอาหาร
ที่ร้านย่านบรรทัศน์ทองในกรุงเทพ
ก็ไปเจอกับพนักงานชายสามคน

แล้วมีการเอาปืนปลอมเอามีดปลอมมา

ทำทีเหมือนกับจะเข้าไปขู่คล้ายแบบนั้น

ใช่ครับพี่บุ๋มบุญญานุษย์บุญบำรุงทรัพย์ครับ
เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นนักการตลาดอยู่ในแวดวงธุรกิจนี่แหละ
ผมได้เจอพี่บุ๋มเนี่ยเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับมิ้นคุณผู้ชม
แล้วก็การลงทุนมาพูดคุยมาให้ความรู้กัน
และหลังจากนั้นพี่บุ๋มก็ไปเจอเหตุการณ์ที่ห้างดังกลางกรุง

เวลาผ่านมาไม่นานครับยังมีฝันร้ายติดอยู่ภาพติดตา
แล้วก็ยังฝังอยู่ในใจแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
คล้ายกันทำไมต้องเอาปืนปลอมมาเอามีดปลอมมาแบบนี้

เธอบอกเลยว่าฝากไปถึงเจ้าของร้านคาเฟ่ร้านนั้นนะ
การที่คุณให้ลูกน้องมาเดินหาลูกค้าโดยแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้
รู้ไหมว่าคนที่เจอเหตุการณ์ร้ายแรงมาเขาตกใจแค่ไหน
เรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้รู้สึกว่าไม่สนุกด้วย
พอมองตาสบตาแล้วเข้ามาชาร์จเข้ามาถามว่า
มองหน้าผมเหรอตอนนั้นเธอยิ่งตกใจกลัวเข้าไปใหญ่
นึกถึงหน้าลูกชายเลยเพิ่งจะโทรศัพท์คุยกัน
และผู้ชายสามคนนั้นก็บอกว่าผมขอมอบคูปองนี้ให้คุณ
เธอบอกโอ้โหโกรธมากเลยหยุดเลยนะแบบนี้
วิธีการทำการตลาดแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมนะ

คนในโลกออนไลน์ก็มีทั้งคนที่เข้าใจและเห็นใจ

เป็นคลิปที่มีข้อความว่าวินาทีหนีตาย

เพราะว่าเป็นภาพการชุลมุนวุ่นวายที่ห้างดังตอนนั้น

ผ่านเหตุการณ์ร้ายมาหมาดแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
มีคนเห็นใจและมีคนเห็นต่างครับ
บอกว่าโอ้โหคุณลูกค้า overacting ไปหรือเปล่าเนี่ย
ล่าสุดพี่บุ๋มก็เลยอัด คลิป อธิบาย เพิ่ม เติมลอง ฟังครับ เข้าใจเห็นใจแล้ว ก็ รู้ว่า เหตุการณ์นั้นมันเป็นแบบไหนสำหรับคนที่ ขอบคุณมาก
สำหรับคนที่แบบเข้าใจเห็นใจ
แล้วก็รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นแบบไหนสำหรับคนที่เจอ
ก็ขอบคุณมากนะคะที่ที่เข้าใจ
แล้วส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
อาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบไอ้คนที่อยู่ในคลิปมึงเวอร์ไปเปล่าวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยแบบทำไมแค่นี้ต้องแบบโวยวาย
หรือแบบว่า โพสต์ขึ้นมา
ถ้าคุณเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมีคนสามคนเดินข้ามถนนมา
จ้องหน้าคุณแล้วมีปืนอยู่ในมือทำแบบนี้
แล้วเดินเข้ามาหาเรา คุณจะรู้สึกแบบไหน
บางคนพอเห็นในกล้องวงจรปิดอาจจะคิดว่าเวอร์หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเลยนะคะก็เอาที่ทุกคนคิดว่า
มันเวอร์หรือไม่เวอร์ up to แต่ละคน

คือต้องบอกว่ามันดันเป็นช่วงเหตุการณ์ที่
มันมีเหตุการณ์ไล่ยิงกันกลางกรุงพอดี
แล้วคือคนก็ขวัญภาวะกับเรื่องนี้แล้ว
เขาคือหนึ่งในคนที่ต้องวิ่งหนีตายออกมาในเหตุการณ์วันนั้น
เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจที่เขาจะรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนและยังกลัวอยู่อะ

หลังจากนั้นครับได้ออกมาโพสต์ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าขอขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พร้อมระบุว่าทางร้านจะระวังให้มากขึ้นและจะแก้ไขโดยทันที
นอกจากนี้ครับทีมข่าวของเราได้สอบถามไปยังผู้ช่วยผู้จัดการร้าน

ทางร้านจัดกิจกรรมแบบนี้มาสองเดือนแล้ว
รวมแล้วก็ประมาณสักสิบครั้งยังไม่เคยเกิดเรื่องวุ่นวาย
หรือว่าดราม่าที่เกิดขึ้นแบบนี้เลย

รวมถึงขอโทษลูกค้าขอโทษสังคม
ทำให้เกิดความตื่นตกใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
และจะแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาสถานการณ์ที่ไม่ปกติตรงนั้นนะครับ มามาเป็นการ
โปรโมทหรือการตลาดเพราะว่าทุกรอบที่ออกไป
เนี่ยพ็อปที่ออกไปเนี่ยก็คือเป็นปืนของเล่นครับ
มีของเล่นแล้วก็ถือลำโพง

ษด้วยนะครับที่ที่ภาพที่ออกไปอาจจะดูรุนแรง
หรือว่าอะไรที่เกิดผลกระทบกับจิตใจ
กับผู้ที่เกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ